อีกคดีนึงอันนี้เป็นคดีโหดเหมือนกัน
คนร้ายใช้มีดฟันคอแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ชาวสปลาวแล้วยังเอาศพไปทิ้งแม่น้ำเหือง
ติดชายแดนไทยลาวที่จังหวัดเลยด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเขาบอกว่าปมสังหารเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องชู้สาวนี่แหละ
เพราะว่าทรัพย์สินของตัวผู้ตายเองไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำเหืองใกล้ชายแดนไทยลาว
ในพื้นที่ตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลย
ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจภูทรด่านซ้ายเขาได้รับแจ้งบอกว่า
มีพลเมืองดีไปพบศพ
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ก็ไปพบศพหญิงทราบชื่อต่อมาคือนางวันอายุเนี่ยประมาณสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านปากลายแขวงชัยบุรีสปปลาว
จากการชนะสูตรเบื้องต้นพบสภาพศพบาดแผลเนี่ยถูกมีดฟันหลายแห่ง
ทั้งบริเวณแก้มซ้ายท้ายถอยและลำคอเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
รวมห้าจุดใกล้กันยังพบแผงขายลอตเตอรี่
แล้วก็ยังมีลอตเตอรี่อีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ใบ รวมถึงกระเป๋าสะพาย
มีเงินสดสามถึงสี่พันบาทอยู่ในนั้นด้วยค่ะบริเวณริมฝั่งพบรอยเลือดหยดเป็นทางยาวไปจนถึงริมถนน
และพบมีดเปื้อนเลือดตกอยู่ที่ร่องน้ำริมถนนรวมถึงยังพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายสภาพพลิกตะแคง
ก็เก็บทั้งหมดนี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ จากการสอบถามนางบุ๋มอายุ ห้าสิบสาม ปีชาวลาว
แล้วคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกับผู้ตายด้วยก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าผู้ตายเพิ่งมาขายลอตเตอรี่ในฝั่งไทยได้ประมาณ หกถึงเจ็ด งวด ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคม
ยังได้โทรศัพท์ไปบอกผู้ตายว่ามีลูกค้านำเงินมาจ่ายค่าลอตเตอรี่จำนวน ห้าพัน บาทให้มารับเงินไปด้วย
แล้วจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันจนกระทั่งมาทราบว่าผู้ตายเนี่ยถูกฆ่าก็เดินทางมาดูศพนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนผู้หญิงที่มีอาชีพขายลอตเตอรี่ด้วยกัน
จากบ้านนาขามุ่งหน้ามาที่เกิดเหตุ คาดว่าผู้ตายมีประจำเดือนก็เลยจอดรถลงไปที่ริมแม่น้ำเหืองเพื่อเปลี่ยนผ้าอนามัย
ก่อนจะมีคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นหญิงชาวลาวที่มาด้วยกัน
อาศัยจังหวะที่ผู้ตายเผลอใช้มีดกระหน่ำฟันหลายครั้งจนเสียชีวิตค่ะ
แต่ต่อมาช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยนะคะชุดพิสูจน์หลักฐานพร้อมชุดสืบสวนสอบสวน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็มีการไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าผู้ตายเป็นคนหน้าตาดีมีหนุ่มชาวไทยมาแอบชอบหลายคน
ก่อนที่จะถูกฆ่าผู้ตายมาพักอาศัยกับเพื่อนผู้หญิงชาวลาวที่มีสามีแล้ว
แต่ตัวสามีของเพื่อนเนี่ยมาแอบชอบผู้ตายอีกก็เลยถูกเพื่อนไม่พอใจ
ไล่ออกจากบ้านพักไปจึงมาเช่าบ้านอยู่ที่บ้านหนองแซง
บนโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ก่อนเกิดเหตุมีพยานหลายคนเนี่ย
เขายืนยันบอกว่าเห็นเพื่อนของผู้ตายซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
บริเวณบ้านนาขาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
ตำรวจจึงเรียกตัวมาสอบปากคำ แล้วการให้ปากคำเนี่ย
บอกว่ามันพบพิรุธอะค่ะพูดกลับไปกลับมา
แต่หลังสอบปากคำก็ปล่อยตัวกลับไปแล้วนะคะซึ่งเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐาน
ปมฆ่าโหดทิ้งน้ำครั้งนี้น่าจะมาเรื่องเรื่องชู้สาวแน่นอน
หรือมีความแค้นส่วนตัวประเด็นชิงทรัพย์เนี่ยตัดทิ้งไป
เพราะคนร้ายไม่ได้มีการขโมยทรัพย์สินของผู้ตายไปเลย
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาพยานหลักฐานแล้วก็จะจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ
จบแล้วนะคะสี่คดีรักร้าวหึงโหดทั่วไทยด้วยกัน